ซึ่งจริงมาตรการที่ใช้ตอนนี้ก็ถือว่าเข้มงวดมากแล้วนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องเดินทาง
มันมีประเด็นออกมาคุณผู้ชมคะ สิบสาม เมษายน
มันมีกระแสข่าวบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของจังหวัดอุบลราชธานี
ไม่ให้ความร่วมมือกับมาตรการตรวจคัดกรองที่สนามบินอุบลราชธานี
คือเขาต้องมีการกรอกประวัติใช่ไหมว่าคุณเดินทางมาจากไหน
คุณจะเดินทางไปที่ไหนรายละเอียดสถานที่ที่คุณมาต้องมีการตรวจวัดไข้
แต่ว่านายตำรวจคนนี้ไม่ให้ความร่วมมือไม่พอ
แสดงอาการหงุดหงิดไม่พอใจแถมยังด่ากราดลูกน้องที่มารอรับ
ผู้โดยสารในสนามบินเขาตกอกตกใจกันไปหมด
คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็สงสัยกันว่าเอ๊ะใครกันนะ
กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามมีคำสั่งด่วนที่สุด
เด้งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
คนก็เลยรู้กันว่าอ๋อ นายตำรวจระดับสูงที่ว่าผบก.คนนี้เอง อุบลนี่เองจ้ะ
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกนะคะว่า
พลตำรวจตรีรณกรฤทธิรงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
มารายงานตัวตามคำสั่งช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสามแล้วตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็มีการมอบหมายให้พลตำรวจตรีพานุบุรณสิริรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม
ที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอำนาจริงและอุบลราชธานี
ดูแลงานในเจรตำรวจของตำรวจภูทรภาคสาม
เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งคำสั่งย้ายนี้ก็เพื่อที่จะให้การตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวก
โดยเฉพาะในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ภายในสนามบิน
พลตำรวจตรีพานุรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามก็บอกว่า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละค่ะ
เพื่อนัดหมายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนนั้นน่ะมาเป็นพยานให้การ
สอบสวนตามข้อเท็จจริงใครอยู่ในเหตุการณ์ขอให้เล่าที่มาที่ไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ส่วนที่มีคำถามมาว่าถ้าเกิดผลสอบสวนออกมาว่าไม่ผิด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีจะกลับไปทำหน้าที่เดิมได้ไหม
พลตำรวจตรีพานุบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามจะเห็นยังไงนะคะ
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ารายละเอียดมันยังไม่ชัดเจน
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยผู้การกำลังให้วางแผนจุดตรวจของตำรวจที่ร่วมบูรณาการอยู่
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับสนามบินไหม
ดูจากประวัติการทำงานของผู้การแล้วก็ดูเป็นคนดีเป็นคนขยัน
เป็นผู้การตำรวจที่ตรวจโรงพักมากที่สุดคนนึงคือลงพื้นที่ตรวจเองเป็นประจำ
ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงก็คือรับผิดชอบกับหน้าที่ลงไปตรวจตลอดจนลูกน้องระแวงอะค่ะว่า
กะดึกวันนี้พบลงมาไหมนะอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ดูเป็นคนเอาใจใส่กับหน้าที่การงานดีก็เลยอยากจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ส่วนที่มีข่าวว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าก็ต้องขอเวลาตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
แต่ที่ทราบมาคร่าวก็คือว่าวันนั้นเนี่ยผู้การมีการอบรมลูกน้อง
แต่ด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ยนิสัยคือเป็นคนโผงผางเสียงดังพูดจาตรงอะไรอย่างนี้
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่บริเวณนั้นที่ทำงานบูรณาการกันอยู่ด้วย
คนเลยอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าไปด่าเจ้าหน้าที่ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
เอาเป็นว่าใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะได้ทราบผลกันนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่